คุณผู้ชมคะไป ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนหน่อยค่ะครับ
มันมีเหตุไฟไหม้เกิดขึ้นเกือบเที่ยงคืนแล้ว

แต่บ้านเก้าหลังเนี่ยเสียหายหมดเลยเพราะว่าดูสิคะ
บ้านเป็นบ้านไม้อย่างนี้บ้านครึ่งปูนครึ่งไม้มันเป็นเชื้อเพลิงไงคุณ

มูลค่าความเสียหายนี่ไม่ต่ำกว่าห้าล้านแน่นอนนะคะ
ของบ้านแต่ละหลังร้องห่มร้องไห้เลยล่ะฮะ

อะไรออกมาไม่ได้ออกมาได้แต่ตัวกับเสื้อผ้าที่ใส่อยู่เท่านั้นเอง
ใช่แล้วมันมาเกิดขึ้นกลางดึกค่ะห้าทุ่มครึ่ง
บางคนกำลังจะเข้านอนบางคนนอนหลับไปแล้ว
นี่ตำรวจสภศรีสงครามที่นครพนมเนี่ยนะคะได้รับแจ้งเหตุ
ว่ามีไฟไหม้อยู่ในชุมชนบ้านเอื้อง
ที่อำเภอศรีสงครามของจังหวัดนครพนม
ก็ประสานกับทางป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
แล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเอารถดับเพลิงมาเลย

ในที่เกิดเหตุเนี่ยชุมชนตรงนี้ต้องอธิบายก่อน
ว่าเขาจะเป็นชุมชนที่ปลูกมีทั้งบ่านไม้
บ้านครึ่งปูนครึ่งไม้ก็ปลูกติดติดกันนะคะ

นี่คือภาพมุมสูงนะ ดูสิเป็นซากเลยอะ ใช่ค่ะไม้มันเป็นเชื้อเพลิง ครับ ไฟมันลามไปหมดนะฮะ
ชุมชนตรงนี้เป็นชุมชนแออัด มันเป็นอุปสรรคด้วย
ดับเพลิงจะเข้าในพื้นที่ดูสิคะมันก็เข้าไปยากลำบาก
ใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะถึงจะควบคุมไฟเอาไว้ได้
คนที่เขาเห็นเหตุการณ์เนี่ยเขาเล่าให้ฟังบอกว่าได้ยินเสียง
เสียงเนี่ยมันดังเหมือนกับระเบิดนะคะ
คิดว่าน่าจะเป็นไฟฟ้ารัดวงจรดังขึ้นจากบ้านหลังหนึ่ง
เป็นบ้านเลขที่หนึ่งศูนย์เก้าบ้านของนายจุน
ชัยกาอายุเจ็ดสิบสองปีในจุนเนี่ยอยู่บ้านหลังนี้กับภรรยา
ทีนี้ พอเสียงมันดังขึ้นมาเนี่ยแล้วมีไฟลุกขึ้นมา
ก็ต้องรีบเอาตัวรอดสิคะในจุด
ขออภัยคุณผู้ชมชื่อในจุดนะในจุดกับภรรยาเนี่ย
รีบหนีเอาตัวรอดชาวบ้านเขาก็ต้องช่วยกันอะ
ใครมีน้ำมีขันมีกระป๋องอะไรก็ยกมาสาด
แต่มันก็ควบคุมไม่ได้ค่ะต้องประสานเจ้าหน้าที่ดับเพลิง
แล้วไฟเนี่ยมันลามเร็วมากสรุปคือมีบ้านเก้าหลังที่เสียหายนะคะ
หนึ่งในผู้เสียหายคือนางบุญนาอินทริงอายุห้าสิบสี่ปีเล่าให้ฟัง
แล้วโอ้โหให้สัมภาษณ์นักข่าวนะร้องไห้ไปด้วย
บอกว่าโอ้โหพอไฟมันลุกแล้วเนี่ยนะฉันก็รีบวิ่งออกมาดู
เอาอะไรออกมาไม่ได้เลยมีแค่เสื้อผ้าที่ใส่อยู่ชุดเดียวเท่านั้นเอง
แล้วเงินสด หกหมื่น บาทที่ได้มาจากการสะสมสร้อยคอทองคำ
ช่วงที่ปรับทองราคาสูงอะนะเอาทองไปขายเอาเงินมา
ตั้งใจจะเก็บเงินก้อนนี้ไปลงทุนทำเกษตร
โอ้โหแบงค์ก็โดนไฟไหม้ไปหมดเลยนะคะ
สินต่างในบ้านไม่เหลือเลยเอาฟังคุณบุญนาหน่อยค่ะ
ได้เอาอย่างมาออกมาเลยบ่แม่บ่ได้อย่างออกมาเลย บ่ได้เงินก็ใหม่หมดเงิน
นี่ไงเบิร์ตเลยหมดเลยอะค่ะ
คือโจรขึ้นบ้านสิบครั้งไม่เท่าไฟไหม้ครั้งเดียวจริงนะคุณผู้ชม
แล้วสาเหตุก็น่าจะมาจากไฟฟ้ารัดวงจร

แล้วมูลค่าความเสียหายอย่างที่บอกไม่ต่ำกว่า สี่ถึงห้า ล้านบาท

สำหรับบ้านเก้าหลังที่ไฟไหม้มันไม่มีที่อยู่ไงคะ
ตำรวจก็ต้องดูเรื่องเกี่ยวกับการดูแลความเป็นอยู่